สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh สวัสดีครับ ค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันหลังเคารพทงชาตินะฮะ ครับ
วันที่หนึ่งตุลาคมวันเศรษฐกิจแห่งชาติ
เลขที่ออกมา เขาฉันบอกเลขเก้าห้าเห็นไหมล่ะแองจี้
คุณเอามาจากไหนมันออกเก้าสามข้างล่างมันออกห้า
ไม่ใช่ข้างล่างสองตัวมันออกห้า เก้า ห้าเก้า

แล้วก็เลขท้ายสองตัวก็ห้าเก้า

แล้วก็เลขหน้าเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็
ห้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นเลขดังของพี่โรเบิร์ตงวดนี้ก็ไม่ออก

คือรู้สึกเป็นศูนย์แปดใช่ไหม

เก้าแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า อะไรฮะ
อ่าอะไรอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกจะไม่ออกเนอะ
ก็เลขเลขนายกทุกงวดจริงนะคุณแม่

ครั้งที่มีรถรถคันนั้นเอาผ่านออกไป

เก้าห้าเนี่ย อืมอืมอันนี้คุณต้องใส่เลยคุณ
ให้เห็นว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วว่าว
อืม

หลังจากเมื่อกี้ลุ้นพร้อมกันตอนสี่โมง

ไม่มีใครถูกเลยก็มาอยู่บนหัวน้อง

คือว่าวก็คือไม่ได้ ว่าว ก็คือฟาว
ฟาว เออเออเข้าใจนะ

นี่ค่ะพิธีกร

ไม่ขอพี่เขาบริจาคเลย เขาทิ้ง แต่คุณอิมถูกอีกแล้วนะ เอ๊ะทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้น คุณทำหน้า เห็นไหม คุณแม่ไม่เชื่อเห็นไหมปรากฏการณ์น้ำวนเมื่อเช้าว่าเมื่อวานน่ะ
ราไหมเล่นมันแต่หวย
แต่ลูกน้องมดดำถูกกันละนาวเลย
มันเอางวดเก่ามาแอปถ่ายรูป
แน่นอนครับว่าไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนดีกว่านะ

บิ๊กปั๊ดนะฮะผบตรคนใหม่
จ่อแถลงคดีน้องชมพู่

พลตรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะฮะ

เตรียมแถลงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่
ในวันที่สองตุลาคมนี้นะฮะ
โดยที่ทางบิ๊กปั๊ดเองเนี่ยนะครับ

เล่าถึงความเชื่อมโยงต่างนานา

มีความคืบหน้าไปประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ

ผลตรวจของเส้นผมนะฮะอ๋อเหรอ

จุดที่ไปพบศพน้องชมพู่

ไม่มีพยานหลักฐานใดเพิ่มเติม
ก็ต้องมีการพักการสืบสวน

จนกว่าจะมีข้อเท็จจริงใหม่เกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งในอนาคตหากมีพยานหลักฐานใหม่
ก็สามารถเริ่มการสืบสวนต่อได้นะฮะ
เพราะเรื่องนี้อายุความ
ปี อืม เคยมีประเด็นของต่างประเทศนะฮะก็โอ้โหผ่าน
ไปสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี ถึงจะเจอคนที่กระทำก็ กว่าจะได้บทสรุป
มีเพราะฉะนั้นคดีน้องชมพู่จะกลับมาอีกครั้งเห็นเขา
อย่างลุงพลพรุ่งนี้จะมาเลยจะนั่งเครื่องบินมาเลย
มากรุงเทพมาดูมาดูว่าผลยังไงแม็กซ์พรุ่งนี้มีใคร
บ้างรู้ไหมที่จะไปฟังเธอ หนึ่งอุ๊บวิริยะเธอ เธอไม่รู้อุ๊บวิริยะ ใครครับ ตีกันแล้วไม่ใช่เหรอแม่
จะไปฟังด้วย ใช่เขาตีกัน ก็เรื่องอะไรที่ ตีกันเรื่องอะไรเหรอ
บอกว่าคุณปิ๋มซีโฟให้ผลประโยชน์ออกโฆษณาเท่าไหร่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าลุงพลก็เหมือนไม่พรุ่งนี้ก็จะแถลง
ที่ไหนเธอ ใช่เหมือนเขาเทกันแล้วนะ น่าจะที่สำนัก
ฟังเออหมอปลาไปไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แต่ที่ผมอยากรู้คือ คือคือคนพวกเนี้ย
ลุ้น พรุ่งนี้เอาจริงๆมันก็ยังไม่รู้นี่ว่าใครฆ่า ไปลุ้นอยู่ที่บ้านก็ได้
ถูกต้องไหม ก็ยังไม่แถลง ไม่คือคือพรุ่งนี้เขาแค่จะแถลงความคืบหน้าว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้าง
แล้วก็รอแค่ผลแค่เส้นผมอีกหนึ่งเส้น นะครับก็คือแต่ถ้าเกิดว่าไอ้เส้นผมเส้นนั้นเนี่ยมันยังชี้ชัดไม่ได้ อืม
เพราะมันยังไม่มีหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องพักคดี

พักไปก่อนเท่านั้นเองแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายมันมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถดึงขึ้นมาใหม่ ได้ ดึงเข้ามาใหม่ ได้
ก็มีหลายคดีนะที่พัก
แต่ถูกนะพี่อุ๊บถูกเลขนะ

เหรอ ยังยุ่งอยู่กับ
หลายใบด้วย อืม

มีหลายคดีนะที่ไม่ได้ไปต่อไม่ได้

คุณแม่เขาวงในเขาบอกเขาลุ้นกันยิ่งกว่า
เขาบอกว่าพรุ่งนี้มีหลายคนต้องเงิบนะ

ต้องไปหาข้อมูลคุณแม่

เงิบกับเงิบกับผลที่ออกมา

เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องเอาตรงที่ว่า
ก่อนหน้านี้อาจจะนำเสนอได้ไม่หมด

ไอ้เงิบพอเข้าใจได้ไอ้เงิบก็ยังนอนได้ไง อืม

ไอ้เงิบเนี่ยไอ้เงิบเนี่ยธรรมดา

คุณก็เนี่ยบลูอยู่กันข้างหน้าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เอาไงใครจะหอนก็ฉันก็อยากจะดู
ก็ไม่รู้ไม่รู้ก็เดี๋ยวต้องไปดู

พี่หนุ่มพี่หนุ่มหนุ่มมาทำหน้าแบบนี้

ข่าวลุงพลยังไงพรุ่งนี้คนก็กลับมาดูอีก แล้ว
แล้วหลายคนที่ติดตามมาข่าวนี้นะคุณแม่
เริ่มท้อใจถอดใจบ้าง

แต่พรุ่งนี้ถ้าสมมุติมันเกิดคดีพลิก
คดีพลิกไอ้คนที่แบบโอ้โห

คนที่แบบว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย

คนที่เราคิดไม่ถึงในครอบครัวเป็นคนทำเส้นผมนั้นเป็นของใครจริงเนี่ย
เออ มันสนุกนะ

อืม ตัวละครอาจจะไม่มีแค่นี้ก็ได้

รอรอเดี๋ยวให้ทางตำรวจ สอนย่อได้ว่าพรุ่งนี้ฝ่ายไหนจะเงิบอะ

เรื่องต่อไปพ่อเดือดหน่อย อุ๊ยอะไรอีกล่ะ ไม่แต่อันนี้ก่อนที่อยากรู้ ตัวฉันเองก็ยังแบบว่า
นั่งอ่านไปอ่านมาแล้วอยากรู้จริงนะ
แม่ ก็ต้องมีแต่คนอยากรู้นั่นแหละผมก็อยากรู้

ฆ่าเหรออ้าวใครจะไปรู้ต้องรอพรุ่งนี้แต่ว่าไม่รู้ไงสรุปหนูนามีจริง

แบบ ทุกอย่างอย่างเงี้ยแบบเพื่ออะไรอย่างเงี้ย ผม
คุณนี่มันน่าจะเข้าประกวดกองประกวดเหมือนกันนะ ฮะ

แล้วให้คุณตัดการประกวดทิ้งให้คุณ

ถามพี่หนุ่มหนูบอกให้ถามพี่ หนุ่ม หนุ่มไม่พูดหรอก

มันเป็นเรื่องของทางตำรวจเขามันเป็นหน้าที่ของเขา

มันเป็นการไปชี้นำสังคมว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย

เพราะเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่จริง

แต่พรุ่งนี้ใครจะไปดูหมอปลาจะไปหรือเปล่า

หมอปลาหมอปลาฉันไม่มีไลน์เธอส่งไลน์ปลามาสิเธอส่งไลน์ปลามาสิ

ฉันจะอ่านข่าวนี้ก่อนในระหว่างนั้นนะฮะ

แน่นอนฮะโรงเรียนกลายเป็นข่าวที่เราจะต้องอ่านอีกใช่ว่าทั้งเดือน
เดือนตุลาก็อาจจะทั้งเดือนวันนี้วันที่หนึ่งตุลาแล้วเนี่ย
ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองจังหวัดนทบุรีเนี่ย
แน่นอนครับก็ได้มีกลุ่มผู้ปกครองครั้งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบรายนะฮะ
ติดต่อขอเข้าพบผู้บริหารของโรงเรียน
เพื่ออะไรฮะเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในห้องเรียน
ต่อมาที่สำนักงานอายการจังหวัดนทบุรี
กลุ่มผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาอย่างที่เมื่อวานเราบอกว่า
อนุบาลจบไปแล้วเด็กสามขวบนะฮะคราวนี้เป็นถึงชั้นปฐมแล้ว
เด็กปสองอะปสองทับหนึ่งโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ย
รวมหกคนซึ่งถูกครูคาบูครูคาบูนี่เพิ่งอายุสิบแปด
เป็นครูสอนดนตรีนะฮะทำร้ายโดยใช้ด้ามที่ตักขยะ
ที่คุณหนุ่มเล่าเมื่อวานถูกต้องไหมตีมือเด็กนักเรียน
ทั้งห้องจนหักว่ะ อืมแรงแค่ไหน ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่ามือหักนะ
ก็นัดผู้ปกครองให้พาเด็กนักเรียนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
การเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเนี่ย

โต้งนี่ขอใช้ว่าเป็นนามสมมุติแล้วกัน

ถ้าสมมุติฉันมีลูกได้นี่คงจะโอ้โหลูกหลายคนแล้ว

ริง ครูคาบูอายุสิบแปด ทำไมอะ สิบแปดครูคาบูเป็นลูกผมนี่ไม่ได้คาบูนะ คาอย่างอื่น ซึ่งนายโต้งเนี่ย
ถือว่าเป็นหนึ่งในพ่อของเด็กที่ถูกคาบูเนี่ยทำร้าย
เปิดเผยว่าวันนี้ทางพนักงานสอบสวนได้นัดให้พาลูกมาพบกับพนักงานอายการ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพครับเพื่อทำการสอบปากคำเด็กถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
ถูกครูคาบูทำร้ายในห้องเรียนคุณ
ซึ่งอย่างที่เราก็รู้กันอยู่เนี่ยนี่ดิพ่อยังเด็กกันอยู่เลยนะครับ
ทำร้ายนักเรียนส่วนตัวเนี่ยมองว่าคดีนี้ยังถือว่าดำเนินการช้าอยู่พอสมควร
เพราะเรื่องเนี่ยเอาจริงแล้วมันเกิดมาหนึ่งเดือนกว่าแล้ว
หลังเกิดเรื่องทางโรงเรียนก็ได้ออกมาขอโทษ
แล้วพยายามจะเจรจากลายเกลี่ยไม่อยากให้เป็นข่าว

จะให้นักเรียนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเรียนพิเศษเป็นเวลาสามเดือน
เพื่อให้กินไอศครีมฟรี

คือ ข้อเสนอแบบเอาตรงนะคิดได้ยังไง

ให้เรียนพิเศษฟรีสามเดือนนะฮะ
ให้เรียนพิเศษเนี่ยสามเดือน
ให้กินไอศครีมฟรีพ่อแม่เขาก็มีเงินซื้อไหม

ให้ดูการ์ตูนเน็ตฟิกทุกบ้านมันก็มีหมดแล้ว

คือทำไมไม่พูดถึงค่ารักษาที่ลูกเขาเจ็บมือดีกว่าไหมวะ

คือสิ่งที่โรงเรียนเสนอมาบางทีไม่
ตัวเองไม่มีลูกก็ไม่ได้อินอะไรกับเด็กอะนะแต่หมายถึงว่า
ข้อเสนอคุณปัญญาอ่อนไปไหมอะ

คือเขาบอกว่าเนี่ยไอ้กินไอศครีมฟรีดูการ์ตูนนะฮะ
แล้วก็แบบให้เรียนพิเศษเป็นเวลาสามเดือนเนี่ย
ซึ่งมันไม่ใช่จุดประสงค์ทางผู้ปกครองอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ตรงกับประเด็นในการแก้ปัญหา
เพราะผู้ปกครองเนี่ยต้องการให้คนอย่างครูคาบูเนี่ย
หยุดอาชีพการเป็นครู

คือตอนนี้เขามีนโยบายมาแล้วไง
ผมมีโอกาสได้คุยกับทางมนตรีช่วยมา

ครูเหล่านี้ที่ตีนักเรียนและทำทารุณกรรมเด็กเนี่ย

ตลอดชีวิตคือคุณไปทำมาหากินอย่างอื่นเลย

แต่ ถ้ากลับมาอีกก็ไม่รู้ ไม่ต้อง
ไม่ได้แล้วเขามีบองใบมี
เลขที่บัตรประชาชนเขา ห้าม
ซึ่งเอาจริงคืออย่างที่พี่หนุ่มบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ผู้ปกครองทุกคนเขาต้องการเหมือนกันนะฮะว่า
หยุดอาชีพความเป็นครูและไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับสายอาชีพครูอีกเลยนะฮะ

เพราะว่าจิตใจการเป็นครูมันไม่มีอยู่แล้วเขาว่าอย่างนั้น
ทั้งนี้หลังเกิดเรื่องเนี่ยกลุ่มผู้ปกครองก็ได้ไปตรวจสอบประวัติครูคาบูกับทางโรงเรียน
ก็พบว่าอย่างแรกแหละส่วนใหญ่เลยคดีนี้ ใบอนุญาตในการสอนไม่มีกันเลย

แล้วก็ที่สำคัญครูคาบูเนี่ยเป็นสิทธิ์เก่า
ที่เพิ่งจบการศึกษาชั้นมหกหรือมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยนะฮะ
โดยทางโรงเรียนให้เหตุผลกับผู้ปกครองว่าสงสารครูคาบู

ครูคาบูเนี่ยแม่เขาป่วยแล้วเขาก็เป็นสิทธิ์เก่าอยู่นะครับ
จึงรับเข้ามาเป็นครูช่วยเป็นครูช่วยสอนดนตรีนะ
ทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยยิ่งไม่พอใจหมายถึงผู้ปกครองเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เลย
ทางโรงเรียนรับคนที่ไม่มีจัญญาบันแล้วก็ไม่ได้จบอาชีพวิชาครูมาสอนลูกตัวเองเนี่ย
แถมยังมาตีโดยไม่มีเหตุผลอีกผู้ปกครองทุกคนเลยบอกเฮ้ยงานนี้รับไม่ได้จริง
อันนี้ที่บางบัวทองใช่ไหม อ่าคนคนคนคนละคนละคนกับเมื่อวานที่ผมผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะ ใช่ฮะ
เมื่อวานนี้ที่เป็นตีตีด้วยด้ามนี่เหมือนกันเนี่ยคนละคนนะอันนั้นเนี่ยที่ ราชพฤกษ์
อันนี้บางบัวทอง อันนี้ทั้งหมดเออวันนี้ผู้ปกครองทั้งหมด อันนี้บางบัวทองอันนี้หกคนใช่ไหม อันนี้หกคนนะ

คือหมายความว่าเป็นโรงเรียนในเครือเดียวกันถูกไหมคะ
ถูกใช่ตอนนี้คือกลายไปบอกว่าเฮ้ยบางคนเพื่อนฉันอะเพื่อนเพื่อนทั้งหลายอะ

แต่บอกจริงนะพอมีข่าวอันนี้
มันทำให้ผมรู้สึกผมรักลูกมากขึ้นอะ

บอกว่าไม่เอาตอนนี้ไม่ให้ลูกไปเรียน

ยังไม่ต้องให้ลูกไปเรียนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจากข่าวเนี้ย
แต่เดี๋ยวนี้เด็กโฮมสครูเยอะนะคะ

ไม่เอาจริงป่ะกว่าเขาจะได้ลูกกันมาก็ยากเนอะ

แต่แต่อายุเมื่อกี้เหมือนน้องมดดำเลยนะประมาณนั้นเลยนะ
เป็นเด็กมดดำดูสิเออใช่เหมือนมดเล็กอะไรเล็กเลย

ถ้าสมมุติมดดำมีลูกก็คงจะอายุยี่สิบแล้ว

ไม่ใช่หมายถึงฉันต้องแรดมากตั้งแต่เด็ก
เด็กคุณก็คุณบอกผมเองว่าตอนนั้นคุณ มีสามีคนแรก

พี่หนุ่มพี่มดไม่เคยเจอคุณผัดไทยตอนที่ลูกเกิดปัญหาเหมือนแบบนี้

พี่ผัดไทยไปด่าครูหน้าห้องเลยจนครูร้อง

จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้คือประมาณแบบว่าว่าเด็กอะว่าแบบกันแน่กันแหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ถามว่าเป็นครูพูดแบบนี้ได้เหรอ

เด็กก็คือเด็กไงแล้วทำไมพูดกับเด็กแบบนี้แต่จำแต่หลอกไม่ได้

เราก็เลยบอกลูกว่าอัดเวลาครูพูดอัดเสียงไว้ให้แม่เดี๋ยวแม่จัดการเอง
ลูกก็อัดให้แล้วก็เอาเสียงเนี่ยไปฟังกับผู้อำนวยการว่า
พูดแบบนี้รับได้ไหมทำแบบนี้ได้

อำนวยการก็บอกว่าขอโทษให้ครูขอโทษ

หมอปลาก่อน หมอปลา

พี่คุณพี่

หมอปลาแล้ว

เหรอ โอ้ยพี่หนุ่มทำทุกอย่าง

โอ้ ย พรุ่งนี้ตำพรุ่งนี้ ตำรวจเขาจะแถลงแล้วนี่เขาจะแถลงแล้วนี่
เขาบอกคดีคืบหน้าไปแล้วอะ

สารแหน่เขาเรียกว่าสารแหน่ไม่มี
ไปแน่นอนว่ะหนุ่ม ไปทำไมก่อน ไปนะ

ถามหลายๆอย่างเลย ถามว่า อะไร

อีกรายการคลิปเสียงเนี่ยเขาสรุปโดยรวมว่ายังไง

เช่นเขาขึ้นเขาไปตอนตี๒กลับมา๙โมงเช้าเนี่ย

ขึ้นไปทำไม ขึ้นไปหา เห็ดนะพี่ ใช่แล้ว ตอนนั้นใช่ไหมที่คุณ กำลังจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม อ่า
ลุงพลเนี่ยในในคลิปเสียงอะ อืม อืม ให้โทษลุงพล ให้อะไรนะ อ๋อให้โทษลุงพล ให้โทษลุงพล คือเจ้าหน้าที่ให้โทษลุงพล
คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทางผบตรเนี่ยท่าน
แล้วก็จะมีการพูดถึงการเชื่อมโยงของคดี

แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะฟันทงว่าเป็นใครอะไรยังไง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอก็อาจจะมีการ

ปลาแก้ว แอปสัญญาณหายเปล่า ปลาสัญญาณเธอหาย
พูดต่อคุณกัญชัยอธิบายให้ป้าฟังใหม่ คือทางทางทาง
เดี๋ยวก่อน เธอเธอฟังก่อนเธอฟังกัญชัยพูด
ให้ฟังว่าผบตรท่านก็บอกว่าท่านจะแถลงแล้ว
ก็จะพูดถึงความเชื่อมโยงของคดีเอ่อแล้วก็จะพูดถึงเรื่องราวของว่าจะพักคดีหรือไม่พักคดีเพราะว่าต้องขอดูเรื่องของเอ่อหลักฐาน
ทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนอ่า เขายังไม่ได้ ครับ
ชี้ชัด ก็ไม่ได้ชี้ชัดแต่ผมต้องถามบางประเด็นที่มันจะไขข้อสงสัยอยู่ไงพี่พี่พี่หนุ่มกับพี่มดดำ อ่า

ประเด็นอะผมผมผมตั้งไว้ถามมาเยอะครับ

ถามว่าคุณจะถามว่า

วันที่ไปค้นบ้านลุงพลคุณไม่มีหมายสาร
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอความร่วมมือ

คุณ เหมือนว่า เออ ยังไงอะ อืม

อืมคุณว่าอย่างนั้นแต่ทาง
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีหลักฐานอะไรของเขาอยู่แล้ว
ณวันนี้บางคนบอกว่า

จะมีคนเงิบตำรวจแถลงออกมาเนี่ย
มันจะมีคนเงิบคดีน้องชมพู่เนี่ย

หมายเขาเขาจะให้คุณถามหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ

สงสัยอะไรคือให้ถามได้อะ อ่า

คุณไปกี่โมง ก็ถึงประมาณบ่ายโมงครับ บ่ายโมง

ไม่มีไปไปไปกับลุงพลด้วยลุงพลก็มานะ

นึกว่าชวนกันไปหมดไม่ต้องเล่นแล้วคอนส่งคอนเสิร์ตมาดูลุงพลนะออกพรรษาไม่ต้องเล่นกันแล้วคอนส่งคอนเสิร์ตมา

ถูกใจป้ายไฟค่ะ อืมนะเอาละพรุ่งนี้หนึ่งตุเอ้ยเมื่อไหร่ฮะ
หนึ่งตุลาคม สองแล้ว สองแล้วสองแล้ว หนึ่ง พรุ่งนี้ออกพรรษาบั้งไฟพญานาค
ใช่หนึ่งตุลาคมวันวันไหว้พระจันทร์หมอช้างบอกว่าให้จัด
เธอไหว้ไหมอะ จัดของไหว้พระจันทร์

อืม ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
เอาละฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่ใคร Happy Birthday

มีคุณชัยวุฒิค่ะบอกว่าติดตามแม่มดดำมานาน

มีความสุขเนอะไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเนอะ
แล้วก็อย่าดูรายการนี้บ่อยอย่าซึมซับความอมหิตของพิธีกร
แล้วคนในโซเชียลหิวคุณแม่เยอะอยู่นะ

หิวคุณแม่มีคนนึงชื่อคุณอะไรเสียอะไรที่บอก
ติดตามคุณแม่ชอบมากชอบแนวคุณแม่เนี่ย
จริงเหรอ เขาหิวเอาไปกระทืบเหรอเธอหรือ
ไม่จริงคนชอบแบบคุณแม่เยอะ

ไม่เปย์เดี๋ยวนี้เกินสามพันก็มือสั่นแล้ว
จะเป็นพูดแต่กูเห็นให้ไม้ก็เป็นไล่
ไม่ใช่หรอคุณแม่ สามสามพอ ทำงาน สามพัน

พอผู้ชายบอกว่าเรียกราคานางบอกว่าสามพันก็พอ
นี่หนูเอาไปต่อยอดด้วยนะไปบอกใครก็ได้ว่าได้กับดาราแล้ว

บาปกับคุณพูดออกไปอย่างเงี้ยก็โดนกสทชเล่นงาน

อย่าดัดจริตเยอะฟังวันนี้วันไหว้พระจันทร์
นึกออกป่ะมันเป็นวันวันฝึกจิต
นี่แต่สิ่งดีคนจีนเขาเชื่อว่าเหลี่ยงเลี้ยง

ไม่รู้ฟังอาจารย์คาทาชอบพูดคำว่าเหลี่ยงเลี้ย

ไม่รู้ก็อาจารย์ใช่ไหมคาถาชินบัญชรชอบพูดเหลี่ยงเลี้ยง

เหมือนกันอะ แต่ก็แค่แบบว่าวันไหว้พระจันทร์ก็

คิดแต่สิ่งดีวันไหว้พระจันทร์
เขาบอกว่า แต่ใครชอบพูดเหลี่ยงเลี้ยงนะ
วันนี้ใครขอเงินขอทองไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า

ฉันก็จะเอาเครื่องสำอางไปตั้งไหว้น้ำหงน้ำหอมอย่างนี้นะ

ไม่ใช่ให้ย่าไหว้แล้วเอามาใช้

ซุปเปอร์สตาร์บางคนชอบอาบแสงจันทร์ไงเธอ
คุณก็อาบบ่อยเหมือนกันพาผมไปด้วย

ให้ไปอาบแสงจันทร์แล้วไปไกลไกลไกล

ฝนตกพายุเข้ากูก็ต้องนั่งแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ย

ตอนนี้ตอนนั้นคนนี้กำลังดังสุดเนี่ย
เออ เออพวกตอนจำได้ป่ะเนี่ยอะ ใช่ไหมล่ะพวกนางเอกพระเอกใช่ไหมล่ะไอ้พวกเนี้ยไปนั่งอาบแสงจะเอ๊ะ อ๋อตาม
ผู้ชายดาราก็ต้องแก้ผ้านางเอกก็ต้องแก้ผ้าอาบแสง
อย่างน้อยก็ได้ไปบุญตาเนอะได้เห็นของดาราใช่ไหมล่ะ
ไปถึงโอ๊ยใส่เสื้อกันสู้ตาย
นั่งอยู่กลาง ลานสนามฝนฝนตกนี่ก็นั่งอยู่นั่งอยู่กลาง
แต่ได้ข่าวหนุ่มไปถึงก่อนฉันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ
หนุ่มไม่ได้อยากไปแต่หนุ่มไปถึงก่อนฉันหลายชั่วโมง
ไปแล้ว อยู่ไหมคะแถวไหนพี่?

ไม่บอกอย่าไปบอกอย่าไปบอก ลาลูน่าลาลูน่า

เล่าเลยเถอะ เอาเหรอ เชิญเชิญ

อุ้ย เหรอ เออแล้วยังไงอะ อุ้ย

บอกมาบอกว่าแปลว่าหมาม้าบอกว่าแปลว่าเย็นค่ะใจเย็น

อ๋อเหรอจับเลี้ยงอย่างนี้หรอ?
เขาบอกว่าเป็นวันเกิดของเทพเจ้าแห่งความรักหรือผู้เท่าจันทรา
เทพเจ้าเทพเจ้า อะไรเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเทพเจ้าจะ
ที่เราเอาด้ายแดงไปผูกที่ฮ่องกงแน่เลย

หนึ่งเลยอะ จริงอุ้ยผูกกันอยู่นั่นน่ะให้ผูก
ไปกับเขาด้วย ไปก็ไปกับเนี่ยแหละใครเอะอะก็ต้องไปผูกด้ายแดงกับไอ้รูปหิน
โอ้ลูกมาตั้งแต่เด็กจนโตยังไม่เคยมีผัวเลยนะครับ
ล่าสุดดรอีเลฟเว่นหรือหมอช้างหมอดูชื่อดังก็เปิดเผยว่า
ส่วนใหญ่มักขอพรให้คนรักคนเมตตาในวันนี้
ในเรื่องของการทำงานเสริมความมีความเสน่ห์กับตัวเองเนี่ย
โดยมีของไหว้และวิธีการไหว้อย่างนี้
หนึ่งขนมไหว้พระจันทร์ขนมไหว้พระจันทร์ทรงกลมหมายถึงอะไรฮะ
สามัคคีคมกลมเกี่ยวดอกไม้เขาบอกดอกไม้เนี่ยขอสีสันสดใสหน่อยนะ
เอาเป็นสีสันสดใสหมายถึงอะไรเริ่มต้นความรักครั้งใหม่

นะฮะแล้วก็หรือเริ่มต้นความโชคดีความเมตตาที่ดี

แบบงอกเร็วอย่างนี้ไหม

ผลไม้น้ำสะอาดน้ำสะอาดเป็นตัวแทน
จะสื่อจากพระจันทร์เธอเออนะฮะ
แล้วก็เอ๊ะห่อทำไมของใช้เกี่ยวกับความงามเช่นน้ำหอมเครื่องสำอางแป้งเปิ้งอะไรอย่างนี้
ทูบสามดอกห้าดอกหรือเทียนหนึ่งคู่
เมื่อเตรียมของครบแล้วเนี่ยก็นำของทั้งหมดเนี่ยมาวางตั้งไว้บนโต๊ะนะฮะ
เพื่อรับพลังงานจากแสงจันทร์ในคืนนั้น
ซึ่งเวลาที่ไหว้เนี่ยให้เริ่มช่วงหัวค่ำหรือตามแต่สะดวก
ผู้ไหว้เนี่ยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกโดยให้ผู้หญิงเป็นคนไหว้ก่อน

ต้องให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนไหว้ก่อนเป็นคนแรกที่อธิษฐานนะฮะ
เมื่อทูบใกล้หมดก็ให้ลาของไหว้เนี่ยนำมารับประทาน
เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะจ๊ะดรอีเลฟเฟน
เออผู้หญิงนะความงามอะเนอะอืม ทำไมเหรอ

ก่อนจะไหว้อะไรก็ตามแต่มือเราต้องนุ่ม
ไม่ใช่เธอเอาไปตั้งของได้
ต้องผ่องต้อง เป็นแป้งเป็นครีม
นี่ต้องทาหน่อยเธอทาหน่อยช่วงลูกค้าต่อไงเธอ

ยังยังอยู่สัญญาอยู่สัญญาอีกยาว
อ๋อโอ้ โอ้

ถูมือทามือแล้วนึกถึงน้องอีกคนนึงอ่านข่าวสิ

เพราะว่าไปทำราชการพวกทหารตำรวจอะไรนี้ก็ไม่ได้นะนะฮะคือ
ผู้ปกครองเด็กอนุบาลปลายนิ้วขาดนะครับ

โพสต์ข้อความเด็กเตรียมอนุบาลสองถือกล่องนมไปทิ้งหน้าห้องเรียน
จะถูกครูเนี่ยปิดประตูหนีบมือเด็กนิ้ว
ข้างซ้ายเนี่ยขาด เนี่ยนะฮะบาดเจ็บนะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ถามนะว่าคุณเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
คุณจะต้องดำเนินการกับโรงเรียนนี้ยังไงสงสารมากจริง
ล่าสุดนะฮะนางพิมยาดา อายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
เป็นชาวจังหวัดเชียงรายพร้อมกับญาติพี่น้องเข้าไปแจ้งความนะครับ
กับทางร้อยตำรวจเอกอิทธิพลฉลาดธัญกิจ
ท่านเป็นสรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สพเมืองเชียงราย
หลังจากน้องเอเคนะฮะลูกชายอายุแค่สามปีสามเดือนเท่านั้นเอง

ถูกประตูห้องนอนหนีบมือจากพัดลม

คืออะไรประตูห้องนอนหนีบมือจากพัดลม

ก็คือประตูห้องนอนหนีบ อืมปิดแรงอะ
ประตูห้องนอนใช่ไหมคือพัดลมตีหรือว่าไงหรือไม่ใช่นะ
เนี่ยนะฮะคือด้านนางพิมยาดาเปิดเผย
แล้วก็ครูเนี่ยแจ้งมาว่าลูกชายถูกประตูห้องนอนหนีบ
อ่าประตูห้องนอนหนีบค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็เมื่อไปขอดูอะ
กล้องวงจรปิดก็พบว่าขณะน้องเอเคเนี่ยกำลังกางมุ้งนอนกลางวัน

แต่ครูเนี่ยได้เอากล่องนมเปล่าใช้ให้น้องเอเคเอาไปทิ้งนอกห้องนอน
เมื่อน้องเดินไปเปิดประตูนะฮะออกไปทิ้งกล่องนม
ในห้องเห็นประตูเปิดอยู่จึงรีบปิดประตู
ทำให้ประตูห้องนอนนั้นดีบปลายนิ้วชี้มือซ้ายนะฮะ

จากนั้นครูก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ตนเองก็โทรศัพท์ไปเล่าให้สามีชาวฝรั่งเศสฟัง

เป็นค่าทำศัลยกรรมกับทางโรงเรียน
ซึ่งทางโรงเรียน เองก็ขอต่อ รองจะจ่ายเพียงหนึ่งแสนบาทนะฮะโอ้ ยเจ็บ
เพราะทางครูต้นเหตุและทางโรงเรียนไม่มีเงิน
ตนจึงลดเหลือ สามแสนห้าหมื่น บาทนะฮะแบ่งจ่ายเป็นสองครั้ง

ปล่อยให้เวลาผ่านไปประมาณสักหนึ่งเดือนแล้ว
ตัดสินใจเข้าไปแจ้งความนะครับในข้อหากระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยครับเบื้องต้นทางตำรวจเองก็สอบปากคำนะครับ

พร้อมกับส่งตัวน้องเอเคไปตรวจบาดแผล

เพื่อนำใบรับรองแพทย์ไปดำเนินคดีกับครู
ขณะเดียวกันครับทางผอโรงเรียนอนุบาลดังกล่าวนะฮะ
ออกหนังสือชี้แจงถึงผู้ปกครองบอกว่า
กรณีการเกิดเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้เป็นการจงใจทำร้ายเด็กแต่อย่างใด
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่เด็กนั้นนอนหลับ
แต่น้องนั้นไม่นอนดื่มนมกล่องแล้วเดินไปมา
ทางครูจึงให้น้องเนี่ยเอานมกล่องไปทิ้ง

ปรากฏว่าหน้าห้องเนี่ยจะมีครูหัวหน้าตึก
แล้วก็ครูธุรการประจำตึกคอยเดินดูแลอยู่แล้ว
เพื่อที่จะไปตรวจความเรียบร้อยตามห้องเรียนนะครับ

โดยไม่ทราบว่าน้องเนี่ยจับขอบประตูอยู่

ถือเป็นการประมาทเลินเล่อ อืม
เนี่ยนะฮะคือทางผอท่านก็ว่ามาแบบนี้

แล้วก็จะมีมาตรการในการลงโทษต่อไปนะฮะ
เห็นเป็นมือเด็กแล้วก็สงสารเลยอะ

นิ้วขาดไปเลยอะประตูทับอะ
ต้องแรงอะแรงมาก

เด็กมันน้อยเด็กเด็กยังเล็กน้อยอยู่ตัวเล็กน้อยเนอะตัวแบบไม่
แต่เนื้อตรงนี้ก็ศัลยกรรมยาก

เนี่ยมีแต่ข่าวอย่างนี้จริง

ก็ใช่ไงคือบางทีเนี่ยครู

คือคุณจะไปบอกว่าโอ้รีบปิดประตูคุณต้อง ดู ซ้าย ดูขวาไม่ ได้ ละเอียด
นี่คือพ่อแม่เขาฝากลูกไว้กับคุณ
คือมันก็ดวงใจเขาเหมือนเขาฝากชีวิตฝากดวงใจเขาไว้กับคุณ
ไม่รู้หรอกเด็กมันอยู่ตรงไหนก็คุณใช้เขาออกไป
เอาเด็กให้เอาเอากล่องนมไปทิ้ง อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอ้างไม่ได้อะ ลืมอะ
สุดท้ายมันคืองานที่คุณต้องดูแลคุณเป็นครู
อืมใช่ค่ะไปไปโคราชเนอะย้ายไปโคราช
ภาวะค่ะชาวโคราชนะคะจราเข้หลุดนะหลุดออกมาจากฟาร์มนี่แหละค่ะ
แล้วก็เลยระดมกู้ภัยเร่งค้นหานะ
แล้วก็นางก็ดำน้ำหนีไปต่อหน้าต่อตาเลยคือเจอแล้วล่ะแล้วก็หลุดไปนะ

ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
สพขามสแก่แสงนะคะจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
รับแจ้งจากประชาชนว่าพบเห็นจราเข้ยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษนะคะ
ว่ายน้ำเล่นอยู่ภายในห้วยบึงนะบ้านดอนใหญ่
จึงประสานงานขอกำลังไปช่วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยจราเข้ตัวดังกล่าวเนี่ยค่ะหลุดออกมาจากฟาร์มเลี้ยง
พื้นที่ใกล้เคียงลำห้วยดังกล่าวเนื่องจากขณะนี้
ฟาร์มกำลังทำการย้ายบ่อจราเข้นะคะ
พนักงานก็ทำจราเข้หลุดนะหลุดออกมาหนึ่งตัว
ความยาวที่บอกไปก็ประมาณเมตรยี่สิบเนี่ยนะคะ
คลานหนีอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ลงไปในลำห้วยนะ
ทางเจ้าหน้าที่ช่วยมาดูใบอนุญาตและอะไรแล้วคือเขาก็มีใบอนุญาตแล้วค่ะ
แต่มันเป็นเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเนอะ เออฟาร์มฟาร์มฟาร์มที่เลี้ยงจระเข้เนี่ย อืม
ก็พยายามช่วยหาเหมือนกันนะแล้วก็บอกว่าก็ต้องเตือนอะด่านแรกก็คือ
ช่วยตรวจสอบความแน่นหนาด้วยนะแล้วก็สถานที่คุมขังจราเข้ทั้งหมด
เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุจราเข้หลุดลงมาในแหล่งน้ำธรรมชาติอีกนะคะ
ก็ช่วยกันหาไปตอนนี้นะก็ยังหากันไม่เจอ

มันหลุดกันเยอะเนอะจราเข้จราเข้เนอะตอนนี้เนาะ

นั่นแหละนะก็เวลาเล่นน้ำก็ระวังแล้วกันนะ
ไม่รู้น้องหลุดไปตรงไหนแล้วตอนนี้นะคะ
ทนายเจมส์ก็ฝากถึงอิงอิงหยุดแซะธัญญา
แซะทำไมเนอะ เหรอโอเค

นี่ดราม่าศึกดราม่าระหว่างธัญญาธัญเรศกับอิงอิงเนี่ย

จมส์ก็เปิดเผยเรื่องนี้นะฮะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยธัญญา เอาจริงนางไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว นางไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ตอนนี้แค่เฝ้าระวังดูพฤติกรรมว่าทางฝั่งของน้องคู่กรณี
ณวันนี้ก็เบาลงไปเยอะแล้ว
น้ำกระเพื่อมขึ้นมาอีกหรือเปล่า ซึ่งหากฝั่งอิงอิงเนี่ยยังไม่หยุด
โพสต์ข้อความการมีการกล่าวพาดพิงถึงก็จะเป็นการทำความผิดที่ครบ
องค์ประกอบซึ่งตอนนี้คุณนายธัญญาก็บอกว่าเฮ้ยตามโอกาสที่ได้เจอ
กันอย่างนี้ถ้าจะฟ้องก็มีสิทธิ์ทำได้ตลอดเวลานั่นแหละ
เป็นเหมือนภูเขาไฟแต่ที่ยังไม่ดับแต่พร้อมรอการปะทุตลอดเวลา
ต่อด้วยข่าวนี้ก่อนเลยนะฮะคือก็คุณเป๊กสัญชัยเนี่ยแหละนะฮะ
นะครับเพิ่งจะตกเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงนะฮะ
กับดราม่าระหว่างคุณธัญเลศกับอิงอิงเนี่ยนะฮะ

โดยลงรูปเงาดำ
พร้อมกับข้อความบอกว่าเรามันก็คนคนหนึ่ง
ถึงวันไหนไม่ไหวจะบอก

งานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อืม

พระจันทร์เต็มดวงเนอะ เกี่ยวเกี่ยว หรือว่าพระจันทร์หรือเปล่าคุณแม่ไม่เกี่ยวมั้ง

มา พี่เป๊กแล้วต่อเมื่อกี้ธัญญาต่อยาย่าแล้วกัน มายา

ว่าจริงแล้วณเดชน์มีความเป็นผู้หญิงสูงมาก

ก็ครั้งก่อนนี้คุณผู้ชมคงจำได้นะว่าน้องยาย่าเนี่ย
ไปเที่ยวกับเพื่อนแปดคนใช่ไหมคะ
แล้วก็อยู่ดีก็มีน้องณเดชน์เนี่ยโผล่ไปด้วย
ด้วยความคิดถึงทนไม่ไหวก็เลยตามไป
ปรากฏว่าไปแล้วเนี่ยก็ทีแรกก็จะรู้สึกว่า

ปรากฏว่าก็ดูตามภาพเอาแล้วกันนะคะ

นะเขาก็คืออยู่รวมกับกลุ่มผู้หญิงได้อย่างสนุกสนานนะ
แล้วก็ไม่เบื่อทำให้เด็กแล้วก็

แล้วก็ที่ความรักมันหวานนะทุกอย่างมันสีชมพูนะฮะ
เพราะฉะนั้นยายาก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันหลังเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเลี้ยงง่ายอย่างนี้ไปไหนง่ายอย่างนี้นะคะ

ก็มีภาพหวานมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
เขาดูเป็นคู่เพื่อนกันดีเนอะอืมนะ

พี่หนุ่มสัมภาษณ์สรุปดราม่านางงามพี่หนุ่มเชื่อใครคะ?
อุ้ย ฮะ อุ้ย ร้องอุ้ยเลยอุ้ย ผมไม่รู้ผมไม่ผมไม่รู้ผม
ผมก็ผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงผมไม่รู้ เออแต่พออ่านแล้วอะ ไม่
ก็หลังจากเอาสัญชาติยานหลังจากพี่หนุ่มสัมภาษณ์แล้ว
หนุ่มรู้สึกยังไงคุณเป็นแฟนนางงามคุณพูดดีกว่า
ผมไม่รู้หรอกผมก็คือทำหน้าที่สัมภาษณ์ไป เรื่อย แต่พอ ฟังแล้วคือเอาเอาดีกว่า
ว่าใครแบบดูมีน้ำหนักมากกว่ากันได้ไหมครับ อืม มันก็ยัง
คุมเคลือผมก็ไม่ชัดเจนอะมันเท่านะตอนเนี้ยเอางี้ดีกว่า
หลังจากพี่หนุ่มได้สัมภาษณ์สัมผัสน้องเชอเอลแล้วเป็นยังไงบ้างคะ?
เออ ก็ เขาก็ตอบได้เนี่ยถามไปเขาก็ตอบได้ ฉลาดดี นางฉลาดนะ
อืม ตอบได้ เพียงแต่ว่าบางอันอะมันตอบแล้ว ดูแล้วรู้เลยนางฉลาด
บางที่ที่ตอบออกมามันอาจจะมีการเรียกเลี่ยงประเด็นบ้าง
อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจได้นะอย่างเช่น ในเจ็ดสิบเก้าหน้านั้นน่ะ
ใช่ไหมฮะก็มีบางแผ่นมีบางข้อความที่เขาคุยกันเนี่ย
ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าน้องอาเมนด้าใช่ไหม
ได้เนี่ยเธอจะเจ็บใจมากเธอเจ็บใจ
ก็ถามเธอว่าเออทำไมถึงจะเจ็บใจเพราะอะไร
ก็บอกว่าเจ็บใจเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนมันเป็นเหมือนกับเป็น
เป็น คู่แข่งกันอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าประมาณอย่างนั้นน่ะ คู่แข่ง
ถ้าเกิดว่าเป็นวีนาได้เอ่อก็คือจะจะให้พระเจ้าเอ่อ
พิพากษา เขาบอกน้องก็บอกว่าพิพากษาตัวเขาเอง
พิพากษาตัวเองก็คือตัวตัวตัว เอง ตัวน้องเชอเอม
แต่ว่าที่เขียนเอาไว้ในนั้นมันมีคำต่อท้ายว่ามึง
แต่พี่ยังไม่ได้ไม่ได้ถามขยี้ไปไง อืมก็คือถามให้เขาตอบแล้วก็
ให้คนคนที่รู้เขาจะไปดูเองอะไรว่ามันมันคืออะไร
แต่เขาก็รับว่าเขาได้โทรได้ไลน์ไปขอโทษเพราะจริงจริงในนั้น
มันเขียนไว้เลยว่าว่าก็จะให้เอ่อ เอ่อพระเจ้าพิพากษามึง อืม โอ้
อ่าแต่แต่พอตอบเนี่ยเขาบอกว่าพิพากษาตัวเขาเอง อืม แล้ว อื ม
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะตอบไงแต่สุดท้ายแล้วคนที่ดูก็ต้อง
ไปไปไปไปคิดวิเคราะห์ และไอ้แชทนี่มันหลุดออกมาเป็นเป็น
ปืดอย่างนี้เลยเหรอ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดน่ะ สิบเอ็ดกรกฎาคมหลุดออกมา
ได้เนอะ นั่นน่ะสิ ก็มันก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในกรุ๊ปอะฮะ ใช่
เขารู้ตัวไหมวันนี้พี่หนุ่มได้ถามนอกรอบไหมเขารู้ตัวป่ะ หมาย ผมรู้
ตัวน้องเขาอะรู้รู้ตัวว่าตัวน้องเขาก็รู้รู้ว่าเพราะว่าเขาก็บอก
อยู่แล้วว่ามีแค่คนเดียวคือเห็นไหมไอ้ตัวงูนั่นไหม อ่า อืมค่ะ
ตัวงูนั่นน่ะไอ้ตัวงูนั่นน่ะคือคนที่คนที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเนี่ย
แล้วก็ครั้งหนึ่งเคยมีไลน์ที่คุยกันกับน้องเนี่ย น้องเชเอมเนี่ยก็จะ
ใส่อักษรแทนก็คือเป็นตัวงูตัวนี้เป็นนึกออกไหมอย่างผมอย่าง
งจี้เนี่ยพี่ก็จะพิมพ์ของแองจี้พี่จะพิมพ์เป็นรูป ม้า
อ่าอืมอย่างมดดำพิมพ์รูปหมาอย่างเงี้ย
คืออะไรน้ำเหรอ คืออะไร เดี๋ยวก่อน
ไม่คือเปรียบเทียบให้ฟัง เปรียบเทียบฟังเท่าไหร่
มีคนพยายามเล่าเรื่องนางงามฉันฟังไม่รู้เรื่องนะเธอ ไม่มัน
ดูไปสงครามนางงามไหมคะ ไม่ใช่สงครามนางงามหรอก
เรื่องนี้ไม่ใช่สงครามนางงามหรอกมันเป็นเรื่องของ ดูเป็นเรตติ้งไหม มันก็
แมสมากมากอะตอนนี้คือเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
ที่ผ่านมาในหลายปีอะ ก็ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบนี้ เอ่อ มันมันมันนิ่ง อืม
นอกเหนือจากว่าเข้าประกวดไปแล้วมีการไปเหยียบตะปูไป
อะไรอย่างนั้นมันเป็นแบบการเข้าไปแต่อันนี้มันเหมือนกับ
เหมือน make story หน่อยอะ แต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นงาน make story นะ
หนูว่ามันก็ดูฟาดฟันกันจริงจังเออมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ
เหมือนผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเมคนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ
มันก็งงอะ มันก็งงอะแต่ที่แน่วันนี้คือทางเชอเอมก็ประกาศแล้วว่า
จะไม่มีการไปประกวดที่ไหนอีกแล้ว จบชีวิตเลย ยุติ ไม่ประกวดแล้ว
ชีวิตเลยไม่ประกวดอีกแล้วก็อ่าก็ไปทำมาหากินอย่างอื่น
ก็คือจะไม่มีการไปเป็นนางงามอีกแล้วจะไม่เห็นเธอในเวทีไหนอีกแล้ว
เพราะเธอว่าเธอทำเวทีนี้ดีที่สุดแล้ว จากวันแรกอะที่คนเชียร์
จนวันนี้ ไม่น่าเชื่อไงเรื่องมันเหมือนเรื่องมันเหมือน
สตอรี่มากนะเรื่องมันเป็นแบบ มันหักมุมอะไรอย่างเงี้ย เหมือน อืม อืมอืม
ไปอีกมุมเนอะใช่คือเรื่องมันก็ก็แค่ว่ากองประกวดเขารู้สึกว่า
ไม่เอาเด็กเส้น เอ่อเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาประกวดต้องไม่มีส่วน
กี่ยวข้องกับคนที่ อยู่ในกองประกวด แต่คนน้องคนชื่อเคนอธิบาย
ได้อ่านใช่ไหมได้ได้ฟังใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มาเป็นผู้จัดการ
เคนก็ผู้จัดการนุกสุธิดาไง ไม่แต่เคนเขาบอกว่าเคนก็บอก
เขาไม่ได้มีคนของกองประกวดด้วยเขาก็บอกอย่างนี้ด้วย
อย่างเงี้ยเลยบางทีเรื่องมันแบบมันสนุกเหรอเธอเนอะ
คนก็ชอบชอบกันเนอะ อืม มันก็ดูเหมือนอารมณ์แบบดูละครนะคุณแม่ คนที่เสียดายน้อง
ทำละครได้หนุ่มไปทำละครไป เขาจริงก็แบบคิดว่าเขาน่าจะยืน
เทพทองแล้วนัทเทพเมียนัทเทพทองแล้ว
โอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าบอลเชิญยิ้มครับ

ล่าสุดนะครับกรณีที่มีคนเนี่ยนะฮะมาโพสต์เรื่องราวที่ไม่ค่อยจะดีนะฮะ
ไปเหมือนประมาณว่าสมน้ำหน้าใช่ไหม

คนตายไปแล้วอย่างพี่โรเบิร์ตสายควันเนี่ยแล้วฝนตก
จ้ะ แล้วก็ต้องไปใช้เมนของวัด อุตส่าห์ทำเมนอะไรอย่างนี้อะไร
คุณบอลก็ประกาศตามหาตัวจนสุดท้ายเจอแล้วนะฮะ
ก็มาขอโทษขอโพยยกมือไหว้ นะครับเนี่ยฮะจัดเมนจัดเมนสลูห้ายอด
สุดท้ายแบกโลงตากฝนมาเผาเตาวัดทะลึ่งนะ สายควันอะไรอย่างเงี้ยนะสมน้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณบอลก็ตามหารู้ชื่อรู้อะไรจนกระทั่งสุดท้ายต้องมาจุดทูบไหว้
ขอเข้ามาคุณโรเบิร์ตนะฮะ ใช่
ชาวโซเชียลช่วยกันหาให้ อืม พลังโซเชียล
อ้าวโอเคเวลาหมดนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ